เล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วค่ะ กลับมาตามคำสัญญาว่าช่วงสุดท้ายนี้ จะพาไปทานเมนูเส้นเพื่อสุขภาพ จะเป็นที่ไหนตามเฮียน็อตไปพร้อมกัน
ปิดท้ายการตามหาเมนูเส้นย่านรัชดาและพระรามเก้ากันที่ร้านราเมงครับจุดเด่นของร้านนี้นะครับ
จังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ยมามันเริ่มต้นได้ยังไงเนี่ยเกิดจากความชอบค่ะ
ชอบอาหารที่เป็นเส้นก็เลยอยากหาทีมและเพื่อนที่ทำ

ก็เลยมารวมในร้านเดียวกันดีกว่าจะได้แบบไปในทางเดียวกันได้

คือจบวิศวะก็มีบัญชีก็มีค่ะ
แล้วก็มารวมกันรวมถึงการตลาดด้วย

ก็เลยรวมหลากหลายอาชีพมาร่วมกันทำร้านราเมง

แบบเดินทางไปหลาย ๆ ที่พร้อม ๆ กัน
แต่สมมุติถ้าอยากกินในที่ที่เดียวและอร่อยถึงสี่เมืองค่ะ

อืมลูกค้าก็จะหากินง่ายค่ะแล้วก็ราคาเข้าถึงได้

สูตรเหรอคะก็บินไปที่ญี่ปุ่นค่ะตามความชอบ

ใช่ค่ะในแต่ละเมืองที่เราก็ไปดูมาว่า
จริง ๆ แล้วความต้องการของในเมืองนั้นๆนะคะทำยังไง

ก็มีทั้งถ้าเป็นด้านบนหน่อยก็จะเป็นแบบของหมักดอง

ก็คือน้ำซุปแล้วก็ส่วนผสมของราเมงของแต่ละภูมิภาค
หรือแต่ละจังหวัดเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง

เราก็รวบเอามาจุดเด่นจากทุกจังหวัดมารวมกัน

เมนูเลยตอนนี้คนไทยไปญี่ปุ่นเยอะมากค่ะ
แล้วก็จะไปแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะเดินทางค่อนข้างจะไกล
พอกลับมาถึงประเทศไทยปุ๊บอยากกลับไปกินอีก
แต่ว่าหากินในทุกเมืองไม่ได้
เราก็เลยบอกว่าโอเคเราจะตั้งหับขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนมากินที่นี่ได้ ค่ะในทุกๆเมือง อืม

คนญี่ปุ่น confirm แล้วว่าเหมือนทานที่ญี่ปุ่นแน่นอน

เมื่อตั้งตัวจะเป็นหับคิดการเล็กคงไม่ปังนะคะ
มาต้อนรับมิตรรักคนรักราเมนแบบไม่ต้องรอตัวโปบินไปถึงญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ
คุณแต๊กแอบกระซิบมาว่าช่วงนี้มีแค่สี่เมนู
แต่อีกไม่นานนี้นะคะอาจจะมีถึงสิบเมนูเลยล่ะค่ะคุณ

นี่ก็คือเรียงลำดับตามความขายดีเลย

ทงคัสซึนี่มาจากจังหวัดอะไร
ซัปโปโรซึ่งก็อยู่กันคนละทิศคนละทางหมดเลยนะ อ่าตรงนี้เลยเราบอกเลย ว่า อะไรมาจากที่ไหนบ้างงั้นเรา จะมาเริ่มต้นจากทงคัตสึราเมงก่อนดีกว่านะครับใช่ค่ะมันจะมีแผนที่อยู่ข้างหลัง ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้มาจากฟุโกกะจุดเด่นของทงคัตสึราเมงของเราอยู่ตรงไหนครับ
ตรงน้ำซุปค่ะเพราะว่าเราเคี่ยวกระดูกหมูจนเป็นสีขาวแบบนี้เลย
โดยใช้ระยะเวลานานพอสมควรค่ะ ที่เป็นสีขาวขาวแบบนี้นี่
ไม่ได้ใส่นมไม่ได้ใส่อะไรนะ แต่ มาจากกระดูกหมูล้วนๆ ไม่ได้ใส่ค่ะเป็น กระดูกหมูค่ะใช่
เคี่ยวนานกี่ชั่วโมงครับก็จะได้น้ำซุปแบบนี้น่าจะเกินสิบห้าชั่วโมงค่ะ
เกินนะครับผมอ่าเส้นล่ะครับเส้นของเราเอาเส้นที่ไหนมา
เส้นของเรานะคะจะบอกว่าร้านของเราจะทำให้เป็นแบบขยายแฟนชายได้ ครับ
เราจะมีครัวกลางในสำหรับทุกทุกสาขาของจะส่งสดใหม่ทุกทุก
เช้าค่ะในทุกสาขาเลยฉะนั้นเส้นจะผลิตในที่เดียวกัน
ผลิตในของประเทศไทยเนี่ยค่ะผลิตกันเอง เดี๋ยวนี้เส้นคนไทยทำเส้นได้เหมือนราเมงมากมากเลย
เพราะว่ามีญี่ปุ่นมาสอนเยอะเนอะเพราะเรามีเชฟของเราเองถูก
เรามีเชฟของเราเองด้วย อันนี้เส้นเราก็ทำเองป่ะเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่
ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะครับผม เยี่ยมเลย จากโครงการของเราเอง
แล้วเนื้อหมูนี่ล่ะเนื้อหมูใช้หมูส่วนไหนเอ่ย อืม ใช้หมูส่วนท้องค่ะ
แต่ร้านเราจะมีหมูหลายส่วนนะคะแต่หลักหลักจะเป็นส่วนของท้องค่ะ
เพราะว่ามีไขมันแทรกค่ะกินแล้วละลายในปากไปเลย มันจะนุ่มละลายในปาก
อย่างเนื้อหมูให้นุ่มแบบนี้มันต้องใช้เวลาตุ๋นนานแค่ไหนครับ พอๆกับน้ำซุปเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ่าหลายชั่วโมงนะ

เส้นเหนียวนุ่มนะฮะ ใช่ค่ะ น้ำซุปก็จะมีความกลมกล่อมค่ะ
แล้วก็แบบคนญี่ปุ่นการันตีเลยว่าเหมือนมากินที่ของญี่ปุ่นเลย อืม
รสชาติก็จะหอมมันนะครับกับทงคัตสึราเมงนะครับผม.
มาจานนี้โชยูราเมงครับผมโชยูราเมงพิเศษยังไงครับ
ค่ะโชยุราเมงค่ะก็จะเป็นน้ำซุปต้นตำรับมาจากเมืองโตเกียวค่ะ
เขาจะมีเรื่องเล่าประวัติมาเพราะว่าเป็นราเมงตัวแรกๆของญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะคือจะเข้ามาจากเป็นประมงชาวจีนค่ะครับ
ก็คือเขาได้เข้ามาค้าขายในประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็มีการนำตัวเมนูเส้นเข้ามาค่ะ ก็จะอืม

นั้นนั้นจะเอาไปพัฒนาต่ออย่างไร จนกลายเป็นโชยุราเมง ซึ่งโชยุก็ถือว่าเป็นซอสที่มีชื่อของประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับมี ตำนานดั้งเดิมตัวแรกเลย อันนี้ก็จะเอ่อ หอมกลิ่นโชยุนะครับ เป็น ตัวแรกๆเลยก็จะหอมกลิ่นโชยุ
น้ำซุปตัวนี้ต้องต้มนานเหมือนกับทางทงคัตสึไหมครับ
ไม่นาน มากค่ะ ไม่นาน เท่า ไม่นานเท่าค่ะเพราะอันนี้ มันต้องเคี่ยวกับ กระดูกเนี้ย
อย่างนี้เธอไม่ได้มีงานเยอะแยะเลยเหรอต้องทำเนี่ยสีน้ำสีเมนูคนละเรื่องนะ
ก็มีครัวกลางไงคะเราเรามีครัวกลางของเราเองทำให้การจัดการหน้าร้านง่ายขึ้นค่ะ อืม
กลางก็จะเป็นคนจัดการเรื่องน้ำซุปเรื่องเส้นทั้งหมดให้เราค่ะ
แล้วมาส่งให้ถึงร้านในทุกเช้าค่ะ
อันนี้ก็มีความหอมของโชยุอยู่ในตัวนะอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปใสทานง่ายสบายนะครับผม
เดี๋ยวขอชิมหมูแล้วกันนะเมื่อกี้เส้นก็คงเหมือนกันหมดถูกต้องไหม ไม่มีความแตกต่างนะ อืม หมูก็นุ่ม ใช่ค่ะ
เอาความอร่อยสี่จังหวัดของญี่ปุ่นไว้ที่นี่เนี่ยมันต้องแพงดิราคาจานนึง
เท่าไหร่ ราคาเท่ากันหมดเลยค่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ อ๋อ
ทุกเมนูค่ะ เอาล่ะตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะ

ตึกสำนักงานที่ติดอยู่กับเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ เปิดทุกวันค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิด

วันนี้ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณค่ะ เมนูที่นำมาเล่าเรื่องราววัน
มีหลายเชื้อชาติเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งก็น่าจะเหมาะกับการเป็นเมนูสร้างชื่อให้กับการพัฒนาประเทศไทยยุค สี่จุดศูนย์ ได้เลยล่ะค่ะ
ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณน็อตของเราจะพาไปเรียนรู้เรื่องราวและอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าในตำนานแห่งย่านราชวัตร
หนึ่งในเก้าย่านเก่าแก่ใจกลางกรุงที่ต้องไปตำให้ได้สักครั้งในชีวิต
พบกับการรวมตัวร้านดังแห่งย่านราชวัตรอย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนเจ้าเก่า หกสิบ ปี จากร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อบิ๊กสุ
ต่อด้วยร้านเย็นตะโฟเจ้าเก่า ห้าสิบ ปีจากร้านวิโรธโภชนา
และปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบนิ่ม เจ้าเก่า ยี่สิบ ปีที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ตลาดราชวัตร
ถ้าไม่อยากพลาดความอร่อยเหล่านี้เสาร์หน้ากลับมาเจอกันที่เก่าเวลาเดิม
ที่เพิ่มเติมคือเมนูเส้นน่ากินเยอะมาก
ถ้าไม่อยากพลาดความอร่อยเหล่านี้เส้นหน้ากินเจ๊ะหมอ